เอามาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่นักศึกษามหาวิทยาลัยดังสองคนที่เชียงใหม่
เขาประสบมาแล้วก็บอกกังวลกลัวเรื่องของความปลอดภัยนะคะ
คือกำลังขี่รถพากันไปซื้อของที่ตลาดปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงขี่ตามประกบแล้วก็ตามไปทั่วเลยค่ะ
ถ่ายด้านหลังไว้นะ ถ่ายด้านหน้านะ เออ เออ ไปเลยมึงไปเลย แป๊บนึงมึงไปแล้วเดี๋ยว มึงไปเร็วไปเร็ว

นี่ก็เป็นคลิปที่น้องสองคนที่เป็นนักศึกษานี่แหละค่ะ
คนที่ซ้อนก็ถ่ายเอาไว้คือด้วยความที่ไม่สบายใจ
ก็เลยต้องให้อีกคนนึงถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เพราะว่าเธอสังเกตว่าตามเธอมาตลอดเลยค่ะ
คือสองคนนี้นะคะจะไปซื้อของที่ตลาดที่ตำบลช้างเผือกที่ตลาดธานิน
แล้วเธอบอกว่าจู่ก็เห็นผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้าถึงสองครั้ง
แล้วก็ชะลอรถให้เธอเนี่ยแซงไปจากนั้นก็ขี่รถตามจ้องมองแบบไม่คลาดสายตา
พอถึงตลาดจอดรถลงไปเดินซื้อของก็เดินตามค่ะ
ผู้เสียหายก็พยายามเดินหนีผู้ชายคนนี้ก็เดินวนไปตามมานะคะ
ก็ขี่รถออกจากตลาดผู้ชายคนนี้ก็ขี่มาดักรอแบบนี้ค่ะ
โอ้โหเห็นอย่างนี้เธอก็ไม่สบายใจนี่ขนาดมากันสองคนนะ
เธอก็เลยให้เพื่อนที่ซ้อนท้ายถ่ายคลิปเอาไว้
ก็ยังขี่รถตามแถมยังโบกมือใส่กล้องด้วยค่ะ
ก็เลยมีการเอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัยนะคะ
กลัวว่าผู้ชายคนนี้อาจจะเสพยาเสพติดจนหลอนแล้วมาก่อเหตุหรือเปล่า
เพราะว่าไม่เคยรู้จักมาก่อนค่ะ
ซิมนามสกุลจริงมีเฟซมีเฟซเขาเพราะว่ารุ่นพี่หนูส่งมาว่าคนนี้หรือเปล่า อืมคิดว่าที่เขาตามนี่อาจจะเป็นแบบ จำเราได้รู้จักเรา
หรืออะไรยังไงหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้จักกับเขามาก่อนใช่ไหม ไม่น่าค่ะ ใช่ค่ะ ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ ตอนแรกหนูก็ตกใจค่ะ
เพราะว่าแบบหนูก็แบบคิดว่าเขาจะมาถีบรถหรือเปล่า
หรือมาทำแบบอะไรอย่างนี้
เพื่อนก็แบบว่าจะร้องไห้